ใครจะคาดคิดว่ายุคนี้คือยุคโควิดเศรษฐกิจมันจะแย่เราเข้าใจ
แต่คนร้ายเนี่ยมันจะพัฒนาไปไม่หยุดไม่หย่อนจริงฮะ
เดิมทีเนี่ยเวลาเราไปวัดเราสะดอกเคราะห์
ปล่อยนกปล่อยปลาปลาไหลปล่อยเต่า
ไอ้สัตว์พวกนี้ใครจะคาดคิดว่าคนร้ายบุกมาขโมยสัตว์สะดอกเคราะห์ฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ร้านเจ๊นกร้านเจ๊นกอ้าวแล้วเจ๊ไม่เก็บปลาเก็บไอ้พวกหอยปูปลาเหรอ
มันจะเก็บไปทำไมเราก็ปล่อยอยู่นี่แหละบ้านก็อยู่ตรงนั้น
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ร้านเจ๊นกโดนเองครับร้านเจ๊นกอยู่ที่ตลาดบ้านห้วย
ถนนอุดรดุษฎีเทศบาลนครอุดรธานี
เหตุการณ์นี้คนร้ายมันมาหลายทีแล้วมาขโมยหลายต่อหลายครั้ง
เอานับเป็นวันให้ดูหน่อยได้ไหมนับเป็นวันสิบสองพฤศจิกาก็โดนสิบหกก็เพิ่งโดนไปหวยหวยรับประทาน
ยังมาโดนคนร้ายก่อเหตุครั้งนี้อีกยังไม่พอเมื่อไม่เมื่อไม่กี่วันก่อนยี่สิบห้าพฤศจิกายนก็โดนเหมือนกันฮะ
และห่วงเวลาดีๆที่คนร้ายคนนี้จะมา ห้าทุ่มฮะห้าทุ่มเป็นต้นไปดูรูปประพันธ์สันฐานแล้วผู้หญิง
แต่เจ๊นกบอกเออมันออกได้สองหน้าหนึ่งคือผู้หญิงสองคือสาวสองและมาดูพฤติการของเขา
พฤติการของเขาจะขโมยปลาดุกจะขโมยกบจะขโมยปลาไหลและขโมยแบบนี้ไปหลายต่อหลายที
จนกระทั่งเจ๊นกเนี่ยต้องติดกล้องวงจรปิดก่อนหน้านั้นหายไม่รู้ว่าใครไปเอาไป
แต่หลังจากนั้นติดกล้องวงจรปิดติดวันแรกก็โดนเลยฮะติดวันแรกก็โดนเลย
คนร้ายมาขโมยแบบนี้แจ้งตำรวจแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถดำเนินการใดๆได้นะ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องผ่านสื่อมวลชนเป็นดีที่สุดฟังจากเจ๊นกก่อนฮะ
ตอนแรกคิดว่าตอนที่เขาขโมยคือมันมันจะไม่เอาหมดแต่

แต่เหมือนกับเหลือไว้ให้อยู่
ก็เลยเอาว่าเขาคงออกไปกินมั่งเนี่ยกระทั่งเขา
ไปค่ะว่าคือว่าเข้าให้บุญ

แล้วไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
เราก็นำเสนอข่าวให้เรียบร้อยนะคะ